ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

หรือนางแววดาว

กลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออ เอยเรียกอีมา ดาวโรย จบไป

ขนลุกแต่ยังขนลุกเหมือนเดิม
เพลงนี้นะเพลงเก่งด้วย

น้ำดาวเรืองนางดาวเรือง
ฟังแอบฟังอยู่ข้างล่าง

หกเพลงตอนนี้เหลือแต่แค่การเฉ
ถ้าเพลงนี้ผ่านไปได้
แสนบาทรออยู่ตรงหน้าค่ะพี่หนุ้ย

ถึงเพลงนี้แล้วนะครับเพลงที่หกนะครับ
คุณนุ้ยนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
เลือกตัวช่วยได้เป็นเพลงเก่งของตัวเอง
ร้องเป็นเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณนุ้ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ มาถึ

หนึ่งแสนบาทนะครับ

ร้อง

คือร้อง

ตอนวันเรียง

ร้องได้ให้ล้าน

ได้นะ

เหนื่อยค่ะกว่าจะถึงตรงนี้ได้ค่ะ ทุ่มอย่างสุดกำลังเลยค่ะ
การต่อสู้ของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่

ครับเป็นทุกข์จากการเป็นหนี้มานานหลายปีทีเดียว
วันนี้ล่ะครับ ลืมตาอ้าปากกันได้สักที
เกร็งอย่างสุดตัวค่ะทุ่มเทพลังอย่างสุดความสามารถค่ะ
เห็นโอกาสตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วเธอก็คว้าโอกาสไว้ได้นะตอนนี้ค่ะ

มันเป็นของคุณนุ้ยโดยถูกต้อง โดยชอบทำ หนึ่งแสนบาทนะครับ
จากรายการของเรามอบให้ คุณนุ้ยร้องเพลงได้ถูก ทั้งหมดในเพลงที่หก

พี่นุ้ยเคยคิดไหมว่าจะมีวันนี้วันที่เรามีเงินแสนนึง
ไม่คิดค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเงินแสน ถึง
ถึงจะขอแบบขอสองแสนอะไรอย่างนี้ก็
เหมือนทำให้ตัวเองมีความหวังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาถึงหนึ่งแสน
แค่หลุดหนี้ก็น่าจะ น่าจะนอนหลับ
เป็นโรคนอนไม่หลับมาหลายปีแล้วค่ะ

พอหัวถึงหมอนมันก็มาแล้ว
พรุ่งนี้ยังไงพรุ่งนี้ยังไง

ตอนนี้มีเงินละแสนนึง
ครับ เก่งมากครับผม
เก่งจริงแล้วก็
ผมไม่ไม่บอกยอมรับในการตัดสินใจของเขาทั้ง ทุกอย่างครับเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้เชียร์อะไร
ทั้งความสามารถทั้งดวง ทั้งความมุ่งมั่นมันต้องประกอบกันนะ

ณตอนนี้ จุดที่ยืนอยู่คือหนึ่งแสนบาท

จะหมดหนี้ตรงนี้ได้หรือเปล่า

เพลงที่เจ็ดที่มีมูลค่าสองแสนบาท

แล้วค่อยมาคุยกัน
ค่อยมาคิดแผนการกันนะครับ
นี่คือเพลงเป้าหมายที่คุณนุ้ยตั้งเอาไว้เล่น

คุณมาถึงเพลงที่เจ็ดจริงคุณนุ้ย
เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดี
อินโทรเพลงที่เจ็ดนะครับ
มูลค่าสองแสนบาท

สวัสดีครับ
เพลงนี้ค่ะเป็นอินโทรเพลงที่จะปลดล็อกชีวิตของครอบครัวพี่นุ้ยไปตลอดกาล
เพลงนี้จะทำให้หนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท หายไปตลอดกาล
และมีเงินเพื่อทุนการศึกษาของลูก

และได้กลับไปเยี่ยมแม่บ้างบางครั้งครา

เพลงชื่อว่าอะไรคะ

ตอนนี้ก็เหลือแต่สติ ของคุณนุ้ยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ

มีหนี้อยู่หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันบาท
ตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งแสน
ถ้าพลาดเหลือห้าหมื่น

กลับไปหาแม่ได้ที่ราชบุรี
นึกถึงแกงส้มของแม่

เพียงแต่ว่าพี่นุ้ยจะเลือกได้ในแบบไหน

ตัดสินใจมาค่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นการตัดสินใจนะครับไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับมีแต่ว่าสู้หรือหยุดเท่านั้นเองนะครับ
สองอย่างนี้นะครับคุณนุ้ย ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท คุณนุ้ยครับคุณนุ้ยจะสู้หรือจะหยุดครับ
ถูก